วันกอดไงพาลูกมาเล่นไง

น่ารักมาก เขามาทำงานที่นี่

ระวังนะจ๊ะระวังจะหลงรักไม่ไหว
คุณแม่ชมพู่เนี่ยก็กระเตงค่ะ

คือชื่อว่าน้องทารานี่นี่ทาราทารานะคะ

ส่วนลูกชายคนเล็กอันนี้คนเล็กคนเล็กอันนี้ชื่อน้องวายุ
อายุเนี่ยเพิ่งขวบกว่าหน้าตาแบบว่าพ่อแม่เขาช่างปั้นมาเลยนะ
ตานี่โตน่ารักเลยอะเออ
ทั้งคู่ก็วิ่งเล่นหัวเราะกันเอิ๊กอาร์กอย่างมีความสุขเลยค่ะ
คุณแม่ชมพู่ก่อนบ่ายนี่แหละอยากจะพาน้องๆเนี่ยออกมาข้างนอกมาเจอคนบ้าง

เตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนด้วย
คือมีรักยิ้มสะกดพี่น้าเลยไม่หลงรักได้ไงลูกเอ้ย
แต่ถามว่าชมพู่ชมพู่เนี่ยลูกสองไปแล้วบางคนสมัยนี้มันต้องลูกสามไปเลย
คุณชมพู่ก่อนบ่ายออกตัวเลยค่ะว่าขอคิดก่อนละกัน
เพราะล่าสุดเนี่ยไปจ่ายค่าเทอมลูกคนแรกมาพี่น้องทารา
มันแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเดือนนึงมันไม่ได้หลักหมื่นอะ
เทอมหนึ่งหลักแสน ค่ะไปดูฟังเสียงหน่อยจ้า โอ้เรียนอินเตอร์แน่เลย ใช่ สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะวันนี้
พาน้องมาทำงานด้วยเหรอคะ วันนี้วันหยุดค่ะ แล้วก็วันนี้งานเดียวพาราตัวโตเขาชินแล้ว แต่ว่าคนเล็กอะเพิ่งชินกับคนนะเนี่ย เพราะว่าเขาเกิดช่วงโควิดพอดีแล้วก็ไม่ค่อย อ๋อ
เจอใครก่อนในนี้เวลาพาออกไปถ้าเกิดว่าเจอใครที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะ กรี๊ดแต่ตอนเนี้ยอะฉีดละตัวเล็กใช่ไหม นี่ช่างหน้าช่างผมจองกัน อืมอืม
วงการแล้วนะคะ คล้ายๆคุณแม่ของสามีที่เสียไป
ก็คือคุณแม่ก็จะมีรักยิ้มสองข้าง

ตามปกติเลยก็บอกให้ทำใจลูกผู้ชาย
หลานน่ารักขนาดนี้จะมีอีกไหมคะ
ใจตอนแรกเวลามีคนถามว่าชมพู่จะตอบเสมอว่าอยากมีลูกสาว
เพราะมันติดอยู่ในใจอะแต่หลังจากที่ผ่านการจ่ายค่าเทอมคนโตไป คิดดูก่อนมันหลายแสนอะ โอ้โหไม่เป็นไรค่ะพี่ค่ะเด็กโตเร็วใจจ่ายไปเอาเอาเดี๋ยวก็โตแล้วมหาลัยแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้นิดนึงแล้วกันที่ทีมข่าวบอกว่าเลยรู้ป่ะมีคนมาทักคุณชมพู่ชมพู่มีสัก
สามคนรับรอง ค่ะ ปั๊วปังแน่นอน ฟังแบบนี้พี่ชมพู่เขาเชื่อเรื่องมูด้วยนะ ใจฟูแล้วนะพี่
วันนี้ใจฟูแน่นอน ลูกสาวต้องมาแล้วค่ะพี่